มีคนหนึ่งเข้าใจดีลุกให้หนูนั่ง

เราชอบของเก่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี

ก็ก๊อฟคิดว่านะครับผม

วันนี้ไม่ได้เป็นแอร์แล้วเป็นแค่พัดลมก็ยังดีนะ
ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง
เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนหนู

ร้องได้ให้ล้าน